มาดูเหตุการณ์ประทึกบนท้องถนนนี้กันฮะ
กระบะสองคันไล่บี้กันมา
คันหลังชนคันหน้าจนคันหน้าเสียหลักนะฮะ
คุณผู้ชมคันหน้านี้มีหญิงตั้งคันท้องสามเดือน
เธอบอกว่าเธอเกือบตายทั้งตัวเธอเอง

กล้องจากหน้ารถบรรทุกจับภาพไว้ได้
กระบะขาวสองคันนะเอาคันแรกเนี่ยมีฝาท้ายสีดำใช่ไหม
ส่วนคันที่สองนี่ขาวจั๊วแต่ไม่ปิดแผ่นป้ายทะเบียน
คันที่สองพยายามจะเบี่ยงขวา

จนกระทั่งเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ครับกระบะ
คันที่มีฝาท้ายสีดำเนี่ยมีผู้หญิงท้องสามเดือนนั่งอยู่เธอเอาเรื่องนี้มาโพสต์แล้วก็เอามาแจ้งต่อสื่อนะบอกว่าเธอเกือบตาย
ลูกในท้องของเธอก็เกือบตายมันเกือบจะเป็นอุบัติเหตุที่ฆ่าชีวิตของเธอนะครับ
ทีนี้มีคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยเอ๊ะทั้งสองคันเนี่ย
บี้กันมาแบบนี้ขับแข่งกันมาแล้วสิทีนี้ฮะผู้ร้องเรียนคือหญิงตั้งคันสามเดือน
ยืนยันว่าคันของเธอถูกไล่จี้ท้ายตลอด
คันของเธอเนี่ยแฟนเป็นคนขับไม่ได้ขับเร็วไม่ได้ขับแข่งกับเขาเลย
ถูกไล่บี้มาโดยตลอดและตอนนั้นกำลังจะหลบ
กำลังจะเบี่ยงแต่ปรากฏว่าคันเนี่ยคันที่ไล่บี้ควันดำแบบนี้
คือบี้จนเกิดอุบัติเหตุนะครับทางด้านของนายสุริยันวัฒนภง
ซึ่งเป็นสามีของหญิงตั้งคันก็ยืนยันบอกว่าผมเองเนี่ย
ไม่ได้ขับรถซิ่งหรือขับรถเร็วนะแม้รถผมจะดูเหมือนรถแต่ง
แต่ไม่ได้หมายความว่ารถแต่งทุกคันจะต้องซิ่งเสมอไป
อยากให้ตำรวจช่วยตามคนขับคันสีขาวคันที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
มาชนท้ายรถผมขับชนแล้วหนีเนี่ยอยากให้มารับผิดชอบหน่อยนะครับ
ส่วนภรรยาผมที่ตั้งคันไปตรวจที่โรงพยาบาลเมื่อเช้านี้เอง
พบว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคุณนะ
คันเนี่ยไม่ได้รับความกระทบกระเทือนแต่หมอให้นอนพักไม่ให้เคลื่อนไหวอยู่ สองสาม วันนะฮะ
เพราะดีที่ภรรยาแล้วก็ลูกน้อยในท้องเนี่ยปลอดภัยนะครับ เรื่องนี้พอถึงสื่อ
สื่อก็ตามถึงตำรวจตำรวจก็คือทางรองสาววัดสอบสวนสพบางปะกงบอกว่า
เบื้องต้นนะฮะลักษณะการขับกระบะของผู้เสียหายคือคันที่มีฝาท้ายสีดำเนี่ย
แล้วก็คันของคู่กรณีคือขับตามกันมาแต่ทีนี้ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดนะฮะว่า
ก่อนหน้านี้มันจะมีภาพวงจรปิดจับได้หรือไม่ว่าสองคันนี้แข่งกันหรือเปล่า
ซึ่งหากเป็นลักษณะการแข่งกันก็ต้องแจ้งข้อหาทั้งสองฝ่ายแล้วครับ
ตอนนี้ตำรวจยังไม่สรุปคดีจนกว่าจะได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดมุมอื่นด้วยนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจไล่กล้องอยู่ขอดูกล้องจากทางหลวง
ซึ่งหากได้ภาพมาแล้วมันก็จะไม่ยากแล้วที่จะดำเนินคดีต่อไปนะครับ
เรื่องต้นกระบะคู่กรณีนะคันที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนคันขาวจั้วข้างหลังเนี่ยนะฮะ
จะโดนข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายไว้ก่อนด้วยนะครับ